เคสของปุ้ยเนี่ยไม่แน่ใจว่าปฏิหารจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่ว่าญาติของผู้สูญหายบอกว่าอยากให้ปฏิหารมีจริง
คุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีค่ะชื่อว่าคุณตาสมบูรณ์กาศีนะคะ
ท่านหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ สามสิบ เมษายนท่านนี้ค่ะ ครับ
จนป่านี้วินาทีที่เราอ่านข่าวยังไม่พบคุณตาเลยนะคะ
กี่วันแล้วเนี่ย เออหกวันแล้วค่ะหกเจ็ดวันแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พบทีนี้ญาติก็พยายามออกตามหาไปถามชาวบ้านว่าเห็นไหมเห็นไหม
ก็เลยตอนนี้มันยังหาไม่เจอจริงสุดท้ายต้องพึ่งหมอดู
หมอบูบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเองผีบังตาอยู่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านเอ่ยนะคะเจ้าหน้าที่เอ่ยนี่ค่ะ
มากันครบเลยตามหาคุณตาสมบูรณ์กาศีวัยเจ็ดสิบหกปีนะคะ
คือท่านมีอาการหลงลืมหายตัวออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา
ทีมกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานนะคะ
ก็ช่วยกันออกตามหาคุณตาสมบูรณ์เมื่อวานนี้แบบนี้
เริ่มจากจุดไหนล่ะจุดแรกเลยจุดที่ชาวบ้านพบเห็นคุณตาสมบูรณ
บริเวณกลางทุ่งนาใกล้กับสำนักสงฆ์หนองโง้งนะคะ
เป็นหมู่บ้านศรีวิลัยค่ะก็เดินเท้าตีรัศมีเป็นวงกลมนะคะ
ตีกรอบให้แคบออกค้นหาเป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตร
ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงแต่ ก็ไร้วี่แววค่ะ

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับหลานสะพ้ายของผู้สูญหายนะคะ
ท่านนี้ค่ะชื่อว่าคุณช่วยมังสุกนะคะ
ท่านบอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าวเมื่อสองปีก่อนเนี่ย
ดิฉันพาคุณตาสมบูรณ์มาอาศัยอยู่ด้วยกัน

กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ย เธอออกไปทำงานแล้วก็กลับมาอีกที
คือช่วงเย็นคราวนี้กลับมานี่ค่ะไม่พบคุณตาแล้วนะคะ
ตาสมบูรณ์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านค่ะ
แกก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะใครเห็นคุณตาสมบูรณ์บ้าง
เพื่อนบ้านบอกว่าออกไปหาปลามั้ง
คราวนี้เธอก็เลยออกตามหาไปทั่วแต่ก็ไม่เจอค่ะ
จนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคุณล่วงเนี่ย
มาแจ้งเบาะแสเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่ตัวคุณล่วงสูบน้ำจับปลาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็เห็นชายชารารูปร่างคล้ายกับคุณตาสมบูรณ์เนี่ย
สะพายถุงปุ๋ยใส่แหเดินวนไปเวียนมาอยู่ในทุ่งนา
แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณล่วงบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปพูดคุยด้วยกับคุณตานะคะ
ชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็บอกเหมือนกันบอกว่า
คือเป็นชาวบ้านที่ปลูกกระท่อมอยู่ด้านหลังสำนักสงฆ์บอกว่า
เห็นชายชะลาเดินวนไปวนมาอยู่ใกล้กระท่อมที่เขาพักอยู่
ในช่วงค่ำวันศุกร์แล้วก็เช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณแอดชาวบ้านท่านนี้บอกว่า
คิดว่าเป็นคนที่สติไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
ญาติญาติบอกว่าถามคนแถวนั้นก็ถามมาหมดแล้ว
คราวนี้ถามหมอดูหน่อยดีกว่าก็เลยไปถามหมอดูประจำหมู่บ้าน
หมอดูก็เอาล่ะทำพิธีตามความเชื่อนะคะแล้วก็สุดท้ายยืนยัน
ทำพิธีแบบนี้นะคะสุดท้ายยืนยันว่าคุณตาสมบูรณ์
หนึ่งยังมีชีวิตอยู่ไหม หมอดูบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ อืม ครับ
นอนอยู่ใกล้กับน้ำแต่เนื่องจากมีผีบางตาทำให้หาตัวไม่เจอ
แล้วอีกไม่นานคุณตาสมบูรณ์เดี๋ยวจะเดินกลับมาเองค่ะ